กรณีของไม้พานุพงศ์อันนั้นถูกจับตามหมายจับ
ส่วนหมอทศพรเนี่ยนะครับเขา ไปรายงานตัว
หลังจากตัวเขาถูกออกหมายจับ
จากการที่ ฝ่ายความมั่นคงเนี่ย
มองว่าหมอทศพรเนี่ยไปร่วมชุมนุมนะครับ

นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์
แหละครับแล้วก็เปิดเผยว่า ขณะเกิดเรื่องเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ที่บ้าน
เห็นข่าวออกมาว่ามีหมายจับเพิ่มเติมห้าคน

ก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวอะไรนะครับตอนนั้น
แต่ก็แสดงเจตนาบริสุทธิ์บอกว่าไม่กลัว
ตำรวจไม่ต้องมาจับเดี๋ยวถ้าจะจับจะเดินไปให้จับเอง
คุณหมอทศพรยังบอกว่าเคลื่อนไหวทางการเมืองมาทั้งชีวิต
ผ่านการรัฐประหารและโดนยุบพักมาสองครั้ง
ถือเป็นประสบการณ์ที่เจ็บปวดแต่สนุกท่านบอกแบบนั้นนะฮะ
ส่วนการที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนที่ชุมนุม

เพราะต้องการรักษาอำนาจของตัวเองให้ถึงที่สุด
ต้องดิ้นรนตะเกียกตะกายไขว่คว้าอะไรก็พยายามทำ

เพราะคนที่ออกมาชุมนุมถือเป็นแก่นำทั้งหมด
ดังนั้นรัฐบาลไม่มีทางจะสู้กับประชาชน

ก็เลยเข้ามาดูแลว่าถูกออกไม้จับด้วยเรื่องอะไร
แล้วก็มีการเตรียมหลักทรัพย์มายื่นขอประกันตัวนะคะ
ส่วนมาตรการช่วยเหลือแก่นำคนอื่นของพักที่ถูกแจ้งจับ
ทางพักเตรียมความพร้อมไว้แล้ว
คอยช่วยเหลือแก่นำที่ถูกกล่าวหาแล้วก็ถูกจับกลุ่มนะคะ
เอาล่ะหลังจากที่คุณหมอรับทราบข้อกล่าวหาเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
คุณหมอมีการถ่ายรูปกับกลุ่มที่มาให้กำลังใจ
ที่หน้าโรงพักสนปทุมวันค่ะ
แล้วก็นี่ค่ะกลัวที่ไหนนะคะพร้อมกับชูสามนิ้วเป็นสัญลักษณ์
บอกกับกลุ่มคนที่มาให้กำลังใจบอกว่า
จะเข้าไปนอนกับน้องแกนนำที่ถูกจับกลุ่มตัวไปก่อนหน้านี้
โดยประชาชนที่รออยู่ก็ต่างตะโกน
บอกว่าคุณหมอสู้พร้อมกับชูสามนิ้วให้กำลังใจ
ก่อนที่ตำรวจจากสนปทุมวันค่ะ
จะควบคุมตัวคุณหมอไปที่กองบังคับการ
ตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งที่ปฐุมธานีนะคะ
สำหรับคุณหมอทศพรถูกออกหมายจับพร้อมกับแกนนำ
แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มราศดรห้ารายด้วยกันค่ะ
นี่เขาล็อตเดียวกันที่ถูกออกหมายจับประกอบด้วย
นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์สมาชิกพักเพื่อไทยนะคะ

นายนวัฒน์เลี้ยงวัฒนา
นายพานุพงศ์จัดนอกหรือว่าไม้
ในความผิดฝ่าฝืนข้อกำหนดห้ามมีให้มีการชุมนุม
มั่วสุมกันตามพรกรบริหารราชการ

เหตุการณ์เนี่ยครั้งนั้นที่เขาไปชุมนุมกันบริเวณแยกประทุมวัน